ต่อที่การฟังการวิเคราะห์เรื่องของการลงทุนแล้วก็สภาวะทางเศรษฐกิจนะครับ
วันนี้ไปพบกับคุณสินทนันบุญยอดครับ
มาพร้อมกับคุณธนรัฐอิสรกุลครับ
ภูมิในการฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์นะฮะ
สู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ก็เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยดูแล้วจะสวนทางกับชาวบ้านนะนะครับ ปิดอยู่ในแดนบวกนะครับที่ลบไป สี่จุดห้าเก้า จุดนะครับ นักลงทุนสถาบันต่าง
ชาติ prop trade ขายหมดเลยพี่ นะครับ โอ้ขายหมดเลย

ทุนรายย่อยนะครับ พันสองร้อย กว่าล้าน นะครับมูลค่าซื้อขายโดยรวมอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน กว่าล้าน น้อยนะ น้อยก อืม ไม่เยอะนะ ใช่
ค่าเฉลี่ยนะครับค่าเฉลี่ยของเราอยู่ประมาณใกล้ๆสี่หมื่นล้าน

เกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นไทยบ้างครับพี่เอก
รู้สึกว่าจะแผ่วมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะฮะ
ถือว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับเทียบกับตลาดหุ้นในภูมิภาค
รู้สึกว่าปีนี้ผลตอบแทนเราค่อนข้างน้อยนะครับ

เพราะว่าส่วนหนึ่งที่มีผลกระทบแน่

หลายๆคนอาจจะกุมหัวนิดๆ

ไตรมาสสามนี่มีตัวกลุ่มไหนเด่นบ้างครับพี่เอก

ก็ถือว่าวันนี้ตลาดหุ้นถ้าดูเนี่ยครับเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ
แต่ว่าตลาดภูมิภาควันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับ
ที่ดอลลาร์ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐมีการฟื้นตัวเนี่ย
ทำให้ราคาทองคำในประเทศบ้านเราเนี่ยรู้สึกว่ามีการเริ่มปรับตัวลงใช่ไหมฮะ
โอ้ก็คือก่อนหน้านี้นี่มาจาก พันสองร้อย นะ
ขึ้นไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับ

เมื่อเช้านี้ผมเช็คนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด แถวๆเนี้ย

เพราะว่าค่าเงินดอลลาร์แข็งค่ามันมีปัจจัยหนุน
ก็คือในเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจทางอเมริกา
เนี่ยตัวเลขรายงานเนี่ยออกมาเนี่ยค่อนข้างดีเลยครับนะครับทำให้ดอลลาร์เนี่ยมีการแข็งค่า
ซึ่งเราเคยให้ภาพกับท่านผู้ชมไว้ว่าเวลาค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าเนี่ย
มันจะตรงข้ามนะครับกับราคาทองคำ
จะมีทิศทางการปรับตัวลงครับ
นะครับเพราะฉะนั้นใครมีทองคำอยู่
แล้วอยากเกรงกำไรสั้นเนี่ยอาจจะต้องขายเอาไปก่อน

ก็แล้วน้ำมันล่ะพี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
น้ำมันถือว่าเมื่อเช้านี้มีการปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับนักลงทุนกำลังจับตามอง
ของการประชุมของทางผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่
ในสัปดาห์นี้ฮะว่าจะเอายังไงกันดีกับเรื่องของราคาน้ำมัน
ทำให้ราคาน้ำมันตอนนี้ผมคิดว่าคงจะมีความผันผวนเกิดขึ้นครับ
นะครับนั่นคือต่างประเทศนะครับภาพรวมนะ
แต่ตอนนี้ตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยเขาบวกกันทุกวันนะ

ขณะที่ตลาดหุ้นไทยดูเหนื่อยนะครับ
เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยงบการเงินมีผลสำคัญมาก
แต่วันนี้ผมเห็นตัวเลขตัวหนึ่งนะเอามาฝากท่านผู้ชมนะครับ

สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับหรือสสกนะครับ
นะครับทางด้านพวกพืชพันธุ์ของเรานะขยายตัว สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
นี่ข่าวดีเลยฮะ ใช่ ข่าวดีนะ นะครับ อันนี้มาดูแต่แต่ละ

โอ้เปลี่ยนแปลงโตขึ้นมานะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ที่นี่ผมชอบมากเลยก็คือทุเรียน
โตมา สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห สินค้าบ้านเราเนี่ย
ถ้าเกิดใครไปเที่ยวต่างประเทศตอนนี้จะเห็นนะทุเรียนนี่ขายกันไปทั่วประเทศเลย
ทั่วโลกเลยนะผมก็เชื่อว่าทั่วโลก นะครับครับ
แล้วก็มีเงาะโตขึ้นมาอีก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเยอะมากนะ

เพราะฉะนั้นเชื่อว่าสินค้าเกษตรเมื่อปรับตัวสูงขึ้น
การผลิตผลผลิตที่ดีขึ้นเกษตรกรก็ต้องมีรายได้มาก

อาจจะทำให้การบริโภคในประเทศฟื้นตัวก็ได้ครับ

เพราะฉะนั้นก็น่าติดตามนะครับ

อันนี้ ทุกคนบอกจะเลือกหุ้นเนี่ยรู้สึกอึดอัดพี่เอก ครับ

ครับนะครับผมก็ตอนนี้ก็มีหุ้นนำมาฝากท่านผู้ชม
แต่เราจะดูภาพรวมของกลุ่มรายอุตสาหกรรมก่อนว่า
หลังจากช่วงนี้ต่อไปนะครับเรามองกลุ่มอุตสาหกรรมไหนบ้าง
ที่คิดว่าน่าจะมีประเด็นในเชิงบวกนะครับ
วันนี้เราก็เตรียมสไลด์มาฝากท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าสไลด์แรกเลยนะครับ

ตอนนี้ฝนเริ่มซาซาแล้วพายุเริ่มเข้าแทน ครับ

เรามองว่าทางด้านของกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ
ก็ในเรื่องของราคาหุ้นตอนนี้ถือว่าค่อนข้างลงมาเยอะมากแล้ว
ราคาหุ้นเนี่ยมักจะมีการฟื้นตัวเกิดขึ้น

ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาเริ่มขยับขึ้นมา
ก็เลยมองว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อของกลุ่มกลุ่มการแพทย์ละ
ใช่แต่กลุ่มโรงพยาบาลนี้บอกไว้ก่อนนะครับ

แล้วก็อยู่ใต้ค่าเฉลี่ยแบบโอ้ โหไม่น่า ซื้อเลยโอ้โ หยาวนาน

ซื้อนี่ยิ่งซื้อยิ่งลงยิ่งซื้อยิ่งลง

ตั้งแต่ต้นปีนะครับตอนนี้เริ่มฟื้นตัวแล้ว

แถมเมืองไทยเนี่ยเวลามาเที่ยวเนี่ยเขามา check up สุขภาพ

เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลใหญ่ที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยว
ที่มาทั้งเที่ยวทั้งใช้สุขภาพได้ด้วย

คนไข้ต่างชาติก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ

เป็นอีกตัวหนึ่งที่ราคาหุ้นก็เริ่มมีการขยับตัวขึ้นครับ อ่า

ใช่ไหมเวลามาต้องบินมาบินเข้าบินออกตลอดเวลานะครับ
สไลด์ถัดไปเนี่ยจะพูดถึงกลุ่มอุตสาหกรรมทางด้านขนส่งแล้วนะครับครับผม
ขนส่งจริงแล้วเนี่ยมี สาม แบบด้วยกันนะครับ
ก็คือขนส่งทางอากาศนะครับอย่างที่เราได้พูดไปอากาศ

ขนส่งทางบกนะครับอย่างเช่นทางด้านของรถไฟฟ้านะครับ
แล้วก็ขนส่งทางเรือมี สาม อุตสาหกรรมด้วยกันนะครับ
โอ้โหปรับตัวได้ดีผลตอบแทน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดีมาก
ใช่ต้นปีนี่ยังอยู่ประมาณแถวสี่สิบอยู่เลย
ใช่ครับ นะครับตอนนี้นี่ห้าสิบสี่แล้ว
ใครมียิ้มแล้วเนี่ย นะฮะ นะครับ

อันนี้นอกจากขนส่งทางอากาศแล้ว ครับ
กลุ่มขนส่งทางเรือเป็นยังไงบ้างครับครับนะครับ
กลุ่มขนส่งทางด้านทางเรือเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจแล้วนะครับ
อุตสาหกรรมเรือเทกองในตลาดโลกส่งสัญญาณการฟื้นตัวเกิดขึ้น
ทำให้หุ้นกลุ่มเดินเรือนะครับในช่วงนี้เนี่ยเริ่มกลับมาคึกคักครับ

นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเดินเรือนี่ก็น่าติดตามเหมือนกันใช่ไหมครับพี่เอก ใช่ครับ

เพราะว่าการขนส่งนี่ยังไงก็เป็นปัจจัยหลักของธุรกิจของเราเหมือนกัน

มีอากาศมีดินนะครับแล้วก็มี นะครับ มีทางเรือ

ครบถ้วนไหมครับพี่เอก ขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ ครบถ้วนครับ